ถึงเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
รถเล็กเนี่ยจะลำบากหน่อยนะครับ

มาด้วยกันไปด้วยกันฝ่าน้ำไปด้วยกันครับ
ถ่ายให้ได้ แล้วแล้วแล้วตามมา
มาเร็วเร็ว มาอีก
ใครเข้าใจบ้างว่าเขาดีใจอะไรกัน

รถเก๋งคันหลังเนี่ยรถเล็ก เตี้ยกว่าต่ำกว่านะ ครับ ครับ อ่า
รถสองแถวคันหน้าที่บรรทุกผู้โดยสาร

ออกจากซอยได้ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากรถสองแถวครับ
รถสองแถวก็เลยนำหน้าเดี๋ยวพี่ขับตามนะ
เพราะว่าระหว่างที่แหวกน้ำไปเนี่ยนะครับ

ออกด้านข้างแล้วน้ำที่ตามหลังรถสองแถวเนี่ย
มันจะต่ำที่รถเก๋งเขาก็ตามมาตามมา
ตามมาแล้วก็โอ้โหคนบนรถสองแถวก็เชียร์กันใหญ่เลย
คลิปนี้แสดงให้เห็นว่านี่แหละครับคนไทย

หลายคนชื่นชมบอกคนขับรถเก๋งก็น่ารักกดแต่
ขอบคุณด้วยคนขับรถสองแถวก็น่ารักกองเชียร์ก็น่ารัก
ส่วนคนดูแม่ยิ้มตามตลอดครับ
บางคนบอกว่าชอบมากเลยไอ้วินาทีกดแตรแล้วทุกคนเฮ่นะฮะ
ช่วยกันนี่แหละครับน้ำใจคนไทยฮะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งไปดูหลวงพี่หลวงพี่พยายามสู้กับน้ำฝน
แต่โดนน้ำฝนสู้กลับจะเป็นยังไงครับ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
ชุ่มฉ่ำไปเลยบางคนบอกว่างานนี้คุณพระช่วยช่วยพระด้วยโยม